พูดถึงเรื่องของคนขี่รถจักรยานยนต์ค่ะ
หนึ่งสิ่งที่สำคัญป้องกันอุบัติเหตุได้มากที่สุดคือหมวกกันน็อก
ใช่ค่ะ หญิงสาวคู่หนึ่งเป็นแฟนเป็น หญิงสาวขออภัยนะคะ
ผู้หญิงกับผู้ชายเขาเป็นแฟนกันนะคะ
เขาซ้อนรถจักรยานยนต์กันไปหลังจากนั้นไปเกิดอุบัติเหตุ
ชนท้ายรถที่เขาจอดติดไฟแดงอยู่ค่ะ
ผู้หญิงตีรังกาข้ามรถเก่งเลยนะไปตกอยู่ที่ด้านหน้า
ส่วนผู้ชายเนี่ยเจ็บหนักเหมือนกันนะคะ
แต่ว่าให้คุณผู้ชมดูภาพหน่อยว่าเนี่ยค่ะเบรกปุ๊บชนปั๊บ
แบบนี้ คนที่กระเด็นมาหน้ารถคือผู้หญิง ส่วนผู้ชายเนี่ยเจ็บอยู่ด้านหลังรถ โอ้โห ครับ
ผู้ชายลุกขึ้นมาได้แล้วไปช่วยผู้หญิงไว้ได้อีกทีหนึ่ง
โอ้โ ห เขาบอก ว่าที่ช่วยได้เพราะหมวกกันน็อก

ถ้าไม่มีสภาพเขาบอกนึกไม่ออกเลยไม่พิการก็ตายอันนี้ผู้ชายเขาพูดเองนะคะ
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะแยกไฟแดงศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
คนที่ขี่รถบิ๊กไบท์ที่มาชนท้ายรถเก๋งซึ่งจอดติดไฟแดงชื่อว่านายธนาวุฒิกลิ่นทับทิมอายุ สิบเก้า ปีค่ะ
แม้ว่าจะหัวกระแทกพื้นเต็มๆนะคะแต่เขาก็ลุกขึ้นมาไปช่วยแฟนสาวได้แฟน
ชื่อว่านางสาวพันนิพาโพชัยแก้ว นางสาวพันนิพาเนี่ยร่างลอยละลิ้วกระเด็นข้ามรถเก๋งไปตกอยู่ที่ด้านหน้าเลยนะคะ
แต่ว่าสรุปเนี่ยค่ะสองคนนี้ผู้ชายอยู่ด้านหลังเห็นไหมคะสภาพนี่คือได้ปกติอะ
คุยได้ปกติแต่อาจจะมีรอยฟกช้ำหน่อยเนี่ยนะคะ
ผู้ชายบาดเจ็บไม่มากผู้หญิงก็บาดเจ็บไม่มาก
เหตุการณ์นี้เขาบอกดีมากเลยที่ไม่มีใครเสียชีวิตนะคะ
ส่วนในพลศรีวิเชียนอายุ สามสิบห้า ปีคนขับรถเก๋งบอกถึงสาเหตุที่ต้องเบรกกระทันหัน
จะเห็นว่ากล้องวงจรปิดเป็นลักษณะทุกคนขับผ่านไฟแดงไปเร็ว
แต่ผู้ชายคนนี้เอ๊ะจะไปหรือไม่ไปแล้วก็ตัดสินใจเบรก
รถคันที่มาด้านหลังก็คือรถจักรยานยนต์พุ่งเข้าชนเต็มแรงนะคะ
คนขับรถเก๋งบอกว่าที่เป็นแบบนี้เห็นไฟเหลืองแล้วก็รู้ว่าแยกนี้มันมีกล้องไม่อยากฝ่าไฟเหลืองไป
เดี๋ยวกล้องมันจะถ่ายไม่ได้ ก็เลยตัดสินใจเบรกซึ่งก็ทำให้รถจักรยานยนต์พุ่งชนท้ายอีกที เบรกเต็มที่
แต่อย่างไรก็ตามเรื่องนี้นะคะรถจักรยานยนต์ก็ขี่มาค่อนข้างเร็วเนาะ ค่ะ ค่ะ